มันก็เลยเป็นที่มาของการแจ้งเกิดของบี้
แล้วสักพักนึงเราก็เห็นบี้ที่จะบอกกับทุกคนว่า

ตอนนั้นใครเป็นคนติดต่อให้ไปเกาหลีหรือทางที่

โปรดิวเซอร์ผมทำเพลงให้ผมประจำนะครับ
แล้วก็เขาก็มีเพื่อนเป็นเจ้าของค่ายเกาหลีเนี่ย

You มีรู้จักคนที่แบบ ชอบร้องเพลงอยากจะ go inter ไหม

เพราะว่าบี้ก็อยากโกอินเตอร์มาตลอด

แค่รู้สึกว่า ชอบพี่นิชคุณ
อะก็ชอบนิชคุณอยากเป็นเหมือนนิชคุณอะไรอย่างเงี้ยพอ

เฮ้ย you ยังไม่ได้เห็นอะไรจากตัวผมเลยอะ
ว่าเวลาผมโชว์บนเวทีเป็นยังไง
แบบไม่ได้ไม่รู้ว่าเป็นยังไง

ผมว่าคุณมาคุยกับเจ้านายผมดีกว่าไหม

ผ่านไปสองวันเขาเอาอีกสี่คน
บินตรงมาจากเกาหลี มา คุยกับคุณ กรณ์เลยใช่ครับคุณกรณ์ก็ถามว่าบี้อยากลองไหมบี้บอกบี้อยากลอง ดังไม่ดังผมไม่รู้ มาที่เมืองไทยอืม
แต่ผมอยากไป ตอนนั้นรายได้มันก็ไม่ได้มีเยอะมาก

ตอนนั้นได้ประมาณ ห้าหมื่นครับ

เราก็รู้สึกว่าเราได้ไปซ้อมด้วย

ผมรู้สึกว่ามันน่าลอง

ใช่ครับเราก็อยากไปเหมือนพี่นัชคุณบ้าง
แต่ไปมันก็ไม่ได้อย่างที่คิด

ดีบ้างได้ไปคอนเสิร์ตทั่วประเทศ

คนเรามันไม่ลองมันไม่รู้

ก็ยึดติดแบบนี้มาทั้งชีวิตอยู่แล้วว่า
แต่ถือว่าไปไม่สุดก็จริงนะคะ

แต่เขากลับมาเมืองไทยรอบนี้

ติดต่อมาก็ได้ซีรีส์มาเล่นก็

ไม่มีอะไรรองรองรับผม อะไรไปคิดอะไรมันแค่นี้
มันที่ที่บอกว่าดังมากเนี่ยมันเท่านี้เอง
แสดงว่ามันจะดังกว่านี้อีกเหรอ?
มันจะดังถล่มทลายทะลุฟ้าแตกแผ่นดินถล่มมันคือมัน

อยากอยากเจอจริงป่ะ อยากเจออยากเจออาจารย์จริงป่ะ อยากเจอฮะ

ว่ามาจากนี้ไปน้องบี้เป็นอย่างไร
ขึ้นมายิ่งใหญ่ได้นะมันจะต้องเกิดเหตุไฟไหม้บ้าน
ชีวิตแตกแยกเคยมีแล้วเจ๊งบุรเนรนาศ
และยังดำรงตนอยู่ได้ผ่านไปได้มันจะเหมือนกับผ่านสงคราม
ผ่านสงครามคนเมื่อผ่านสงครามมันก็รอเวลาเพราะฉะนั้นไอ้เวลาตรงนี้เมื่อไหร่ของบี้
บี้อาจจะไม่รู้แต่อาจารย์รู้เพราะอะไร หลังจากวันที่สิบแปดพฤษภาคมเนี่ย
จนถึงเดือนสิงหาคมเนี่ยจะเป็นช่วงเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวสิ่งที่ทำอยู่ทั้งหมด
ผลเพียงแค่ธรรมดาธรรมดาแต่หลังจากเจ็ดสิงหาไปแล้วแปดเดือน
เป็นช่วงที่เหมือนเป็นศูนยากาศเหมือนกับ เก็บตัวสร้างผลงานเตรียมการ
แต่พอหลังจากนั้นนะพอหลังจากเข้าปีสองพันหกสิบประมาณกลางปีเป็นต้นไปนะ
หรือมีนาเมษาเป็นต้นไปแล้วเนี่ย ดาวเสาเข้าไปทับมีมีเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ว่า
จะเกิดนาพระฤหัสบดีต้องครูจะเกิดโชคใหญ่ ในชนะสาก็แปลว่า ดวงชะตาชิดเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนแปลงข้างใหญ่
ไม่ใช่เท่านั้นนะในมุมนี้เป็นอย่างนี้ในอีกมุมหนึ่งราหูอยู่ราศีสิงศ์จะยกเข้าสู่ราศีกรกฎ
ในราวปีสองร้อยหกสิบเช่นเดียวกันกลางปี
มันก็จะเล็งเสาเดิมเสาจรทับราหูราหูจรเล็งเสาพฤหัสบดีถึงอาทิตย์โอ้โห
นี่มันเป็นจุดของชีวิตของคนคนหนึ่งที่จะดีที่สุด จะรวยมากจะมีชื่อเสียงมากจะประสบความสำเร็จมาก

โอ้ย

เอางี้บี้คิดว่าถ้าเกิดรวยเนี่ยกี่ล้าน

เกือบห้าเกือบสิบล้านอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อย่างเรานี่ต้องสักประมาณสี่ห้าร้อยล้านเป็นอย่างต่ำ
ถึงพันล้านเลยนะ

เพราะบี้ทำกับเมืองจีนบี้ทำกับเกาหลีไต้หวันหลายประเทศ
โอ้โหไม่รวยขนาดนี้แล้วบ้าแล้ว
ตอนนี้ประเทศจีนติดต่อมาจะไปทำอะไร
เขาติดต่อมาอยากจะให้เขาดูแลทางจีน

ใช่ครับผมคือผมพูดภาษาจีนได้อยู่แล้ว
คือคิดมาตลอดว่าเสียดาย
เสียดายคือผมเห็นพี่ๆน้องๆหลายๆคนได้ไปโกอินเตอร์
ผมอยากไปบ้างอยากไปบ้างครับ

แต่ของเราไม่ต้องไปใช้งานได้เลย

โอกาสตอนนี้ค่อนข้างที่จะโอเคโอเคมาก
คนติดต่อมาเป็นคนเป็นคนที่นู่นหรือเป็นคนที่นี่ติดต่อไปที่นู่น

โอกาสที่จะโด่งดังเป็นซุปเปอร์สตาร์

มีเกณฑ์ย้ายไปอยู่ต่างประเทศบ้างฮะ
ราศีที่มีเกณฑ์ย้ายไปต่างประเทศ

กับต่างประเทศหรือมีเกณฑ์การเดินทาง

ดีเพราะคนเกิดราศีธนูเนี่ย

เพราะธนูคือคันโก่งธนู

ต้องการจะให้ไปไกลต้องมีแรงคือความหวัง

ตั้งแต่สิบแปดพฤษภาคมปีนี้

ไปเรียนต่อจะประสบความเร็จอย่างรุ่งโรด

เรื่องความรักคนนี้ก็ไม่เบาเหมือนกัน

ครับโตกว่าผมสามปีครับ เขาโตกว่า อ๋อประทับใจอะไรประทับใจอะไร เออประทับใจ
กิ๊บกิ๊บเขาเป็นคนดี อืม

ผมก็รู้จักกับเขา

พอรู้จักกันคุยกันมากขึ้น
ก็รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เขาอยู่แล้วมันดีมันมันทำให้เราสบายใจทำให้เราได้ความรู้เขาหาทางปรึกษาให้ผมมีทางออกตลอดเลย
ใช่ครับ เจอกันรายการของเขาที่จัดอยู่ประ แล้วเจอกันที่ไหนเจอกันที่ไหน
ก็เลยมีแบบมี moment ที่ปิ๊งกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมาถึงไกลขนาดนี้อันนี้
เราเพิ่งรู้จักกันยังไม่ถึงปีแล้วก็เราเราแต่งงานกันจนเรามีลูกด้วยกันเลย
เอางี้นะในห่วงเวลานั้นของบี้เนี่ยมันมีดาวดวงหนึ่ง
คือดาวพระรหัสบดีมันมาทับจันทร์ พระราชดีจรทับจันทร์
แล้วก็มาสัมพันธ์ถึงดาวพระศดีเดิมคือดาวประจำตัวแล้วก็ศุกร์มัน
เป็นห่วงเวลาหนึ่งที่ต้องเจอ กับเขาแล้วมันมีทฤษฎีทางโหราศาสตร์ว่า พระฤหัสบดีถึงจันทร์
ทับจันทร์ปั้นตัวหาผัวเมีย มีให้พักต้องเสียขันหมากมั่นก็ได้กันก่อนที่จะแต่งงาน โอเค
ทีหลัง แสดงว่าก็ตามนั้นนะ โอเคตามนั้นคุณ ทีนี้มันมีอย่างว่า ดวงบี้จะ
ไปถึงฝั่งฝัน คู่นั้นเป็นวินาศแก่ดวงชะตาราศีอย่าไปให้ใคร
ดูดวงชะตาแบบนี้เพราะว่าเขาจะพูดบางอย่างแล้วไม่เข้าใจ
คำว่าปัตตนิคือคู่เป็นวินาศเนี่ยตีความได้เยอะหลายอย่างคู่เป็น
วินาศในพื้นชะตาแปลว่าคู่นั้นเป็นคู่ปกปิดคู่ซ่อนลับคู่ซ่อน
คู่ไม่เปิดเผย ดวงให้เป็นแบบนี้แล้วดีใช่ไหมแต่วันนี้มัน
เปิดเผยไปแล้ว เพราะฉะนั้น มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนบี้กับกุ๊บ
ต้องยอมรับสภาพของความเป็นคนดังและการถูกกระแสต่าง
เข้ามา ที่ทำให้มีอิทธิพลหรือมีผลต่อชีวิตคู่ ในความสัมพันธ์ต้อง ครับ อืม
อดทน ข้อที่สอง การที่จะโด่งดังไปถึงฝั่งฝันนั้นบี้จะต้อง
สื่อสารกับกุ๊บกิ๊บว่า เธอต้องอยู่ตรงไหนอย่างไรในวันหนึ่ง
ต้องอยู่ตรงไหนแต่ใจเชื่อมกันลูกเชื่อมเรา ที่ไม่ใช่เป็น
ติดเป็นแตงเม ที่ไปไหนไปด้วยร่วมด้วยเช่นกันนี่เมียผมนี่ลูกผม มัน
จะทำให้ฝั่งฝันบางประการที่ปรารถนาถูกสต๊อป อ๋อ เข้าใจไหม
เข้าใจครับ มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อีกบอกว่าทำไมเป็นแฟนกันไม่
ถึงสามเดือนสี่เดือน มีลูกแล้ว เหรอจริงๆมากกว่านั้นนะมาก
กว่านั้น แต่เขาไม่ได้บอกไงเขาไม่ได้เล่าไงใช่ไหม หลายเดือนนะ
ประมาณเจ็ดเดือน เจ็ดเดือนครับ เจ็ดเดือน ราศีไหนในปีนี้ มีโอกาสได้
แต่งงานแบบสายฟ้าฟาด ไอ้คำว่าสายฟ้าฟาดเนี่ยมันแปลว่าอะไร
มันแปลว่ารวดเร็วฉับพลันคนที่มีเกณฑ์จะมีคู่หรือลงเอย
ในช่วงรอบสุดท้ายก็แปลว่าหนึ่งถ้ามีครอบครัวแล้วไม่ใช่
แปลว่าต้องมีอีก ใครที่เป็นโสดก็มีโอกาสจะมีแต่ขึ้นอยู่
กับว่าคุณจะลงเอยหรือเปล่าเพราะเราดูจากมุมกว้างก็คือ
ราศีสิงศ์กับราศีกุมตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคมถึง หก สิงหา
โดยประมาณ พระราชดีจะเดินหน้าทับสิงเล็งกลุ่ม ทั้งสองราศีนี้
จึงมีโอกาสจะมีเกณฑ์มีคู่แต่งงานปุบปับฉับพลันเจอคนที่
เคยร่วมบุญร่วมชาติกันมาแบบผู้ปรับฉับพลันฟันธง
การวางแผนจากนี้ไปอย่างไรบ้าง จริงจริงใจเราเราเราก็อยาก
จะไปตามฝันของเราที่มีมาอยู่ตลอดนะฮะแต่อีกใจหนึ่ง
เราเราก็ต้องดูแลครอบครัวอยู่อีกเช่นกันนะฮะตอนนี้ก็เหมือนที่คุณ
หมอลักษณ์เขาบอกเราก็ต้อง balance ตรงนี้ให้ดี ที่สุด ครับ ใช่ ใช่ เขาจะเลี้ยงลูก
ไหมเตรียมกันไหมยังไงบ้างสำหรับการต้อนรับลูก บี้ก็ตื่น
เต้นมากตื่นเต้นเพราะว่าเป็นลูกสาวด้วยฮะก็ก็เหมือนมีแฟนเพิ่ม
มาอีกคนนึงนะก็ ก็น่าจะห่วงหน้าดู ต้องดูแลต้องดูแล ถ้าสมมติไปทำงานจะห่วงไหม
เพราะว่าแม่กุ๊บกิ๊บก็ดูแลอยู่นะ ให้คุณแม่เป็นคนเลี้ยง ครับ
แต่อ่าแต่จริง ๆ เราก็อยากจะใกล้ลูกมาก แต่ว่าบี้เชื่อว่า คุณแม่บี้ เริ่มห่วงเริ่มห่วง
เลี้ยงดูคนนี้ แล้วงานที่เมืองไทยล่ะ

อืม ต้องเคลียร์งาน ที่เมืองไทย ให้เสร็จอาจจะไปbase ที่นู่น ก็อาจจะ

ที่เขาศึกษาเตรียมตัวรับมือ

เห็นบอกมีดูหนังสือคู่มือ
ใช่ครับก็มีดูหนังสือบ้าง

ค่อยถนัดอ่านหนังสือผมชอบดูรายการมากกว่า อืม

ดูแลลูกกันยังไง ดูแลยังไงอะไรอย่างเงี้ย

ก็คงเลี้ยงลูกให้เหมือนเพื่อนนะฮะ

ไม่อาจจะไม่ดุมากจนเกินไป

ยุจะเข้ายี่สิบห้า
มีลูกตอนยี่สิบสี่จะยี่สิบห้า
อย่างนี้เขาเรียกว่าเบนเจอร์เพศหรืออะไรฮะ
เขาเรียกเจริญพันธุ์ค่ะ

ทำศัลยกรรมแล้วมีผลเปลี่ยนแปลงดวงชะตาหรือไม่

เฮ้ย คุณจะโกรธเวลาคุณมาพูดประโยคนี้

แล้วก็แพลนที่จะมีลูกคนต่อไปไหม